ทีนี้มาแสดงความยินดีกันต่อ นะคะคุณผู้ชมเศรษฐีใหม่ป้ายแดง ค่ะ
เมื่อวานนี้ใครถูกหวยรวยเบอร์กันบ้างยกมือขึ้น
เดี๋ยวไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะสำหรับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้
ออกรางวัลอะไรเราทวนกันให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับนี่ออดออดออดรางวัลที่หนึ่งก่อนเลยสามสี่ศูนย์สามแปดแปดออดออด
เลขเบิ้ลมาอีกแล้ว เมื่อวานผมไปรายงานที่กองสลากนะคนก็ฮือฮาโอ้ออกแปดแปดนะฮะ
ก่อนหน้านั้นเลขท้ายสองตัวออกแปดห้าคนก็ว่าโอ๊ยแปดมาเยอะจังนะครับ
ส่วนเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็น
คุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าเฉียดฉิวเหมือนกันนะฮะ
มาดูกันหน่อยนะคะหน้าตาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงชั่วข้ามคืน
รายแรกค่ะเป็นคู่สามีภรรยาในจังหวัดชนบุรีนะคะ ครับ
ผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายสารวุฒิดัทธุยาวัฒน์
แล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านางสาวนันทิดาสายคูณ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะสามสี่ศูนย์สามแปดแปดงวดประจำเมื่อวานเนี่ยแหละ
ก็คือสิบหกกันยายนหกสอง หนึ่งใบรับเงินไปหกล้านบาท
อิจฉาจัง โอ้คุณสราวุธเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเขาเองกับภรรยาเนี่ยมีอาชีพขายไก่ย่างในอำเภอพานทอง
แล้วก่อนหน้านี้ขับรถกระบะของพี่ชายเนี่ยโอ้ใจดีมาก
เดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็อุบลราชธานีแต่พอเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จปุ๊บ
ก็ขับรถกระบะของพี่ชายนี่แหละถอยรถกระบะ
แต่มันไปชนเข้ากับแผงเหล็กทีนี้ก็เลยตัดสินใจ
หาซื้อเลขรถกระบะแล้วก็ได้ด้วยนะคะ
คุณสารวุฒิบอกว่าเงินที่ได้เนี่ยก็จะแบ่งไปทำบุญ
แล้วก็นำไปใช้หนี้ใช้สินชำระค่าบ้านค่ารถ
แล้วก็เก็บสำรองไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกทั้งสองคน

แต่พี่เขากลับตัวเลขดีนะเพราะทะเบียนรถเนี่ย
เขาก็ดึงสองตัวกลางมาไว้เป็นตัวท้ายของลอตเตอรี่

ยังไม่หมดนะคะที่จังหวัดชนบุรีมีคนดวงเฮงอีกหนึ่งคนค่ะ
ชื่อว่านางกุณฑิดาแซ่ตันอายุหกสิบปี

งวดนี้ขายลอตเตอรี่ไม่หมดนะคะ
ก็เลยบุญหล่นทัพกลายเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง

คุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คนไทยถูกไปแล้วพม่าเขาก็ถูกค่ะคุณค่ะ
ที่เชียงใหม่เนี่ยตำรวจโรงพักภูพิงราชนิเวศบอกว่า
มีแรงงานชาวพม่าชื่อว่านายพลอายุ สี่สิบสาม ปี

ผู้โชคดีรายนี้เขามีอาชีพคือรับจ้างทำงานก่อสร้าง
พักอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกสาวอีกหนึ่งคน
หมู่บ้านโป่งน้อยตำบลสุเทพ
ซึ่งช่วงเช้าเมื่อวานก่อนที่หวยจะออก
เขาเดินผ่านไปที่แผงขายลอตเตอรี่

คุณค่ะใบเดียวค่ะไม่ต้องซื้อสิบห้าใบแบบดิฉัน
ใบเดียวก็ถูกได้ซื้อสิบห้าใบแล้วก็ถูกเลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะดวงเฮงจริง

กลับไปใช้ชีวิตต่อที่พม่าบ้านเกิด

นอกจากนี้มีแรงงานพม่าดวงเห็งอีกราย

ถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ

ซื้อลอตเตอรี่จากแผงเดียวกับนายพลนั่นแหละ

หลังจากนี้ก็จะนำเงินรางวัลหกล้านบาท

ก็คือที่พม่าต่อไปแสดงความยินดี
ทั้งคนไทยและชาวพม่านะคะ
คนที่เอามาโพสต์ดีจังเลย

จะเป็นหนึ่งในกิเลสที่อาจจะนำมาสู่บาปได้

เมื่อวานดิฉันนั่งพิมพ์จนนิ้วล็อก

ที่ไหนใช่ที่ไหนโดน

ที่แรกขันน้ำมนต์จำได้ไหมคะ
ขันน้ำมนต์ในพิธีบวงสวงของสาวโคราช
ที่เอาไม้เท้ามาถวายรูปปั้นแม่ย่าศรีปฐุมมาที่เกาะคำชโนธ
วันที่สิบสี่กันยายนพอบนเสร็จปุ๊บได้รับโชคเป็นเงินเจ็ดหลักก่อนหน้านั้น
ทำพิธีเสร็จมาส่องขันน้ำมนต์กันเลยค่ะ
คุณไปดูคุณไปดูในขันคุณไปดู ในขัน เมื่อกี้เห็น
เขาบอกว่าเป็นเลขห้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเลขเหมือนแปดตัวใหญ่
เออเขาบอกว่าเหมือนคล้ายพญานาคขดเป็นเลขแปด
อีกตัวก็คล้ายรอเรือเท่ากับรอเรือเท่ากับเลขห้าเหรอคุณ
เรือไทยไงเขียนแล้วมันคล้ายกับเลขห้าไง
เหรอดิฉันไม่มีจินตนาการอีกแล้วเนี่ยไหนแปดไหนห้าเนี่ย

นี่ที่กลมใหญ่อยู่ครึ่งขันน้ำมนต์
แปลกใจที่ไม่เคยถูกเพราะว่าดูไม่เคยออกนะคะ
นั่นแหละเขาก็เลยสมหวังแฟนข่าวกันไปเลย
ใครที่ดูแล้วจับเลขในขันน้ำมนต์อันนี้ไปได้ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ เอ้ากระบี่เป็นยังไงคะคุณ
ที่กระบี่ก็คือฮานะทะเบียนรถของรถกระบะที่ชนประสานงากัน
บนถนนกระบี่อ่าวนางเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เลขทะเบียนรถทั้งคู่ทั้งสองคันตรงกับเลขท้ายรางวัลที่๑
งวดวันที่หนึ่งกันยายนและงวดวันที่สิบหกกันยายน
อย่างชัดเจนตรงเผงเลยเห็นไหม
คันนี้แปด แปด มันก็มาตรงกับงวดนี้แปด แปด โอ้โฮ
คันก่อนหน้านี้นะครับก็แปดเจ็ดนะฮะ
ก็ตรงกับงวดที่แล้วนะครับคืองวดที่แล้วออก
เจ็ดเก้าแปด เจ็ดแปดเจ็ด เห็นไหมเขาตรงกันมาสองงวดเลยคุณ ใช่

ตรงสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าไม่ได้ครบทั้งหกตัวนะ
เผื่อใครเขาไปซื้อแล้วบังเอิญไปเจอรางวัลที่หนึ่งพอดี
ย้ำซื้อลอตเตอรี่นะคะเอาลอตเตอรี่
ครับก็ต้องรอดูอีกคันหนึ่งไม่รู้จะตรงหรือเปล่า
คันนี้ฮะจักรยานยนต์นะครับที่ประสบอุบัติเหตุในเหตุเดียวกันเหมือนกัน
คือคนขับก็ล้มบาดเจ็บ
หวยก็หวังว่านี่ก็คงจะเป็นงวดของวันที่หนึ่งตุลาคม
เอาเหรอเอาดิฉันจดก่อนดีไหม
ก็ตรงมาแล้วแปดแปดก็ตรงมาแล้ว
ก็ยังเหลือเก้าสามเนี่ย ต่อไปไม่ใช่แปดเก้าเหรอคุณดูเหมือนเขาไล่กันมา
ไล่กันไปก็ไม่สนุกสิมันก็ต้องข้ามไปหน่อยกระโดดไปหน่อย

เดี๋ยวถ้าตรงถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ให้โชคเลยนะครับ

ที่ไปพุ่งชนกับรถทัวร์ที่นำนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
เที่ยวสามเหลี่ยมทองคำเย็นวันที่สิบห้ากันยายน

คือคนก็ไปตีความไปพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมา
ก็ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง

พอหวยออกเมื่อไหร่ทุกคนก็จะอ๋อนี่ไง
นั่นแหละตบเข่าฉาดกันทุกคนนะคะ

เอ้าส่วนอีกหนึ่งอย่างเขาบอกคอหวยงงเป็นไก่ตาแตกเลย
เพราะว่าหกงวดที่ผ่านมาแปดมาคุณ

ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยค่ะ
แปด หก อันนี้เลขท้ายสองตัว

แปดเจ็ด เป็นแปดเจ็ดแปดเจ็ดด้วยนะ เออ แปดเจ็ดแปดเจ็ด

คุณเอาจริงเจ็ดแปดเก้ามา

ผมว่ามาอย่างนี้นะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด